โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็เปิดเผยถึงแผนการฝึกซ้อมของทีมนะครับ

หลังจากที่ก็มีการซ้อมทีมชาติ
ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนหรือว่าพรุ่งนี้

ตัวไปเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับการแข่งขัน

ที่จะแข่งขันในเดือนธันวาคมนะครับ

ก็ขึ้นอยู่กับการแข่งขันวอเล็กบอลไทยแลนดลีกนะครับ

เพราะว่านักกีฬาตัวหลักก็เล่นอยู่ในหลีกอาชีพทั้งนั้นครับ

สำหรับกีฬาวอเล็กบอลนะครับแต่ก็แน่นอนเลยครับ